คุณผู้ชมไปดูภาพคือผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง

แล้วเอาปืนแบบกราดยิงไปทั่วเลยนะคะ
แล้วก็มีคนโดนกระสุนได้รับบาดเจ็บไปด้วยอะค่ะ

จะเอามือจับเอามือจับปืนแล้วอันนี้คือควักปืนออกมาแล้ว

ยิงแต่มีรถผ่านก็ยิงใส่รถที่ผ่านไปผ่านมา

เนี่ยแล้วเนี้ยน้องเขาวิ่งหนีมันยิงไล่เข้าไปในร้านเลยฮะ

ยิงเหมือนยิงคุมปืนไม่คุมควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ยิงไปเรื่อยฮะ
เดี๋ยวผ่านไปสักพักหนึ่งพี่แกจะเดินมาโยนรองเท้าครับ
พอโยนรองเท้าเสร็จก็มีการยิงอีกอีกนัดหนึ่ง

รองเท้าของเขาที่เขาใส่อยู่นั่นแหละฮะยังว่า

เดี๋ยวเขายิงอีกเดี๋ยวเขาเดินไปที่ถนนนะฮะ
เดินไปที่ถนนคือจะกลับไปฝั่งนู้นแล้ว
ยังยังเดี๋ยวเขาจะเดินกลับมา
เนี่ยครับเดี๋ยวเดินกลับมาแล้วก็ยิงอีกปุ้มมี
ผมไม่แน่ใจว่าเขารู้จักกันไหม

อยู่เขาก็เดินกู่เข้ามาล็อกคอนะฮะ

ยิงขู่ยิงอะไรอย่างนี้ยิงที่ยิงลงพื้นอะนะ
แล้วน้องเขาก็เหมือนน้องเขาก็ดีดตัวออกอะเนาะ
แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในร้านแล้วเขาก็ยิงตามเข้าไปในร้านเลย
ยิงเจาะยิงไล่คือเจาะยิงจ่าเข้าไปในร้านอะนะ

น้องเขาก็ได้วิ่งหนีหลบเข้าไปแล้วเขาก็
ยิง มั่วฮะยิงในเชิงยิงมั่วเนอะ
เนี่ยค่ะยิงมั่วไปทั่วเลยนะคะ

โอ้โห เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ร้านขายของชำในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
แล้วมีคนถูกยิงด้วยนะคะคุณผู้ชม
นายอนิวัฒน์อายุยี่สิบปี
เป็นคนที่เขาไปซื้อของที่ร้านของชำอะ

แล้วก็ที่ปลายนิ้วก้อยด้านขวาก็โดนไปอีกนัดหนึ่ง
กู้ภัยปลวกแดงนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงค่ะ
ที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่หน้าร้าน

คุณมารุธเจ้าของร้านเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

คนร้ายก็เนี่ยตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
ที่ใส่เสื้อสีเทาไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน

แล้วก็กอดปล้ำอยู่กับนายอนุวัฒน์ที่หน้าร้าน
พอคนร้ายสะบัดหลุดก็เอาปืนยิง
ยิงนายอนิวัฒน์เขาก็วิ่งหนีเข้าไปในร้านไงแล้วกราดยิงไปทั่วเลย
ประตูร้านข่าวของก็เสียหายนะคะพื้นปูนมีรอยกระสุนเพียบเลย
ก่อนจากไปคนร้ายถอดรองเท้าคว่างเข้าไปในร้านให้ดูต่างหน้าด้วย
ไม่รู้ทำไมเนี่ยนายอนิวัฒน์คนนี้เห็นไหมคะที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ย
เขาก็โดนยิงเข้าไปด้วยเนี่ยเขาวิ่งหนีเข้าไปในร้านเจ้าของร้านบอกว่านี่ยังดีนะที่คนร้าย
ไม่ได้เข้าไปในร้านแล้วก็ไปยิงถึงในร้านอะ เพราะว่ามีภรรยาอุ้มลูกชายวัยเจ็ดเดือนอยู่ด้วยค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้มันมันมันเกินไปนะคะที่อยู่ดีวัยรุ่นมาเมามากลางมายิงอะไรแบบนี้ตำรวจต้องจับให้ได้ ใช่ครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะไปถามบ้านที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร้านของชำ ครับ
พยายามจะไปตะโกนเรียกเพื่อถามข้อมูลนั่นแหละว่าใช่คนที่ไปดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านแล้วก็มาก่อเหตุหรือเปล่าเนี่ย
แต่ไม่มีใครเปิดประตูมาให้ข้อมูลอะไรก็ต้องฝากตำรวจค่ะ

แต่ภาพมันเห็นอย่างนี้ไม่น่าตามยากใช่ไหม
ดูก็รู้แล้วว่าใครอยู่บ้านหลังไหนอะไรยังไง